ต่อกันที่เหตุสลดเกิดขึ้นก็คือ
ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่
ที่เจ็ดเขตบางขุนเทียน

แต่ทีนี้มีการเปิดปิดประตูของสำนักงาน
แล้วประตูเป็นประตูอัลลอยน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ
ได้มาล้มทับรอปภรายนี้
จนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าสำนักงานเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจโรงพักสแหมดำรับแจ้งเหตุประตูรั้ว
ของสำนักงานประกันสังคมพื้นที่เจ็ดเขต

บนถนนกาญจนาพิเศษเขตบางขุนเทียน
ไปล้มทับรอปภจนเสียชีวิต

พบประตูอัลลอยค่อนข้างใหญ่
อยู่หน้าสำนักงานเลยสูงตั้งสามเมตรยาวสี่เมตร
ล้มทับร่างของนายบุญธรรมพานเงินอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของสำนักงาน

ตำรวจก็เลยจะต้องไปตรวจสอบกล้องวงจร

พบว่าหลังจากที่รอปภท่านนี้เปิดประตู

รอปภพยายามดึงประตูเพื่อที่จะปิด

ประตูล้มทับลงมาอย่างรวดเร็ว
นายหนึ่งเอี่ยมท้วมรอปภที่เข้าเวรกะเดียวกัน
ให้การเพิ่มเติมบอกว่าช่วงเกิดเหตุ

นายบุญธรรมผู้เสียชีวิตเป็นคนเลื่อนเปิดประตูให้

สั่งข้าวนี้ร้านอยู่ตรงข้ามสำนักงานเองนะ
เห็นประตูล้มทับลงมา
เสียงดังสนั่นตามมาด้วยเสียงร้องของผู้เสียชีวิต

แต่ทีนี้ประตูน้ำหนักมากยกไม่ไหว
พยายามต่อค่ะเป่านกหวีดขอความช่วยเหลือ

แต่สุดท้ายไม่ทันการจริง
เนื่องจากนายบุญธรรมตอนนั้นบาดเจ็บหนักแล้ว
สังเกตเห็นหัวแตกปริเป็นแผลค่อนข้างใหญ่
หลังจากนั้นสิ้นไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ